ส่วนเรื่องนี้ค่ะมาดูเรื่องราวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่ถูกตำรวจทำร้ายร่างกายที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนกู่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
เขาไปกินข้าวที่ร้านอาหารบังเอิญไปเจอตำรวจที่รู้จักกัน
ตำรวจมากันห้านายรู้จักกันสองนายปรากฏว่าอยู่ดีดีมีตำรวจที่ไม่รู้จักกันนะ
เรียกบอกว่ามาคุยกันหน่อยนอกร้านพอออกไปปุ๊บถูกรุมทำร้าย
พอถูกรุมทำร้ายเสร็จจนบาดเจ็บเนี่ยนะคะตำรวจที่รู้จักกันก็เลยเอาเงินมายัดให้หมื่นนึง
ปลอบขวัญนะไปรักษาตัวจบเรื่องไปนะตำรวจสามนายที่มาทำร้ายเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้จัก
เอาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ คืออยู่ดีเรียกไปทำร้ายอย่างนี้เหรอ ใช่
ใช่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่างงมากเลยจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าถูกทำร้ายเพราะสาเหตุอะไรอะ
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะบอกว่าเงินที่ให้เนี่ยไม่ต้องต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คนเจ็บคือนายนิโรธวงจันลาอายุสี่สิบเก้าปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนกู่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ใบหน้าด้านซ้ายเนี่ยบวมมีแผลถลอกเล่าให้นักข่าวของเราฟังว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ก็คือสิบเอ็ดกันยายนนะคะไปกินเนื้อย่างกับหลานชายกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่
แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มตำรวจชุดสืบสวนสพนศิลาห้านายแต่ในนี้มีสองนายที่รู้จัก
ชื่อว่ามนูลกับดัมมี่ก็เลยไปทักกันตอนที่ตัวเองกินอยู่เนี่ยนะคะ
ก็เต้นด้วยเขาก็บอกว่าเป็นร้านที่ลุกขึ้นเต้นได้อะ ใช่เต้นด้วย อ๋อเต้นด้วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกตัวเองก็ยอมรับว่าลุกขึ้นเต้นครับแล้วก็ออกไปเต้นหน้าเวทีด้วย
เพราะว่าหน้าเวทีก็มีการแสดงดนตรีสดอะไรแบบนี้ค่ะ
พอเต้นอยู่หน้าเวทีช่วงประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มได้อะค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจที่ชื่อมนูนที่รู้จักกัน มาสะกิดนะคะตอนที่เขากำลังเต้นอยู่ที่หน้าเวที
สะกิดแล้วก็บอกว่าออกไปคุยกันนอกร้านหน่อยเนี่ยจังหวะเขาก็ลุกขึ้นเต้นที่โต๊ะเขาเองด้วย
แต่โต๊ะอยู่ใกล้กัน อ่าเขาทักกันแล้วนะเขาบอกเขาทักกันแล้วเต้นที่โต๊ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนิโรธเขาเต้นท่าไหนนะ ท่าเต้นมันจะถูกทำร้ายได้ด้วยเหรอ
ก็ ไว้ต้องมาดูคุณเขมสอนเต้น ทีเนี้ยค่ะพอถูกเรียกออกไปนอกร้านบอกว่าเนี่ยมีเรื่องจะคุยด้วยนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนิโรธก็เดินตามออกไปนะคะครับก็ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามร้านอันนี้เรียกแล้วอ่า
บอกว่าเออไปคุยกันหน่อยมีเรื่องจะคุย อืม ก็ไปค่ะ ไปฝั่งตรงกันข้ามร้านนะคะ ครับ ก็ไป
ไปคุยฝั่งนู้นเลย ใช่พอออกมาปุ๊บคุยกันปุ๊บคือยังไม่ทันได้คุย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกถูกรุมเลยอะถูกกระทืบแบบนี้จากตำรวจ
เพราะฉะนั้นที่ว่าเรียกมาคุยเนี่ยก็คือเรียกมา เรียกมากระทืบอะ เรียกมากระทืบ
ผู้ช่วยบอกไม่มีโอกาสต่อสู้เลยอะผมคนเดียวอะแล้วตำรวจร่างกายกำยำตั้งกี่นายก็ไม่รู้มารุมทำร้ายมารุมกระทืบอะค่ะ
แล้วเขาก็คิดว่าตำรวจคือต้องมีปืนแน่เลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ได้แต่ยอมไม่ต่อสู้ขัดขืนอะไร
จังหวะนั้นหลานเดินมาเห็นหลานได้แต่นั่งร้องไห้คุกเข่าขอร้องตำรวจว่าหยุดเธอหยุดเธออย่างนี้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอเขาทำร้ายเสร็จเขาไปกันตั้งสติได้ก็กลับไปที่ร้านคิดว่าในร้านน่าจะปลอดภัย
จากนั้นค่ะตำรวจที่ชื่อมนูนที่รู้จักกันวิ่งตามเข้าไปในร้าน ยัดเงินใส่กระเป๋ากางเกงให้หมื่นหนึ่ง
บอกว่าขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะ ลูกน้องเพิ่งย้ายมาใหม่ ยังไม่รู้จักใคร
หมื่นนึงเนี่ยเอาไปเป็นค่าทำขวัญเอาไปรักษาตัวก็แล้วกันง่ายแบบนี้เลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนิโรธบอกว่าไม่ต้องเงินไม่เอาจะขอแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบ้านไผ่ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ไปแจ้งความที่สพนศิลาซึ่งเป็นต้นสังกัดของตำรวจทั้งห้านาย
อยากให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงออกมารับผิดชอบการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยค่ะ
ไม่ไม่รู้เลยครับผมออกไปก็โดนเลย เป็นตำรวจที่ไหนอะคะพี่ นนทิลา
ครับ เราจำได้ไหมคะว่าเขาอยู่ในชุดไหน สืบครับ ชุดสืบสพนนศิลา ครับผมสายสืบครับ
เขาทำไมถึงทำผมได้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

ก็ฟังจากน้ำเสียงแล้วก็คงครับแค้นใจมากนะครับ

นายนิโรธก็เลยไปพบพนักงานสอบสวนสพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำทันทีนะครับ
แล้วก็ให้พยานฝ่ายผู้เสียหายที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีตำรวจชุดสืบสวนที่เป็นคู่กรณีหนึ่งในห้า
วันนี้มาเจรจากับภรรยาของนายนิโรธนะครับ

แต่ว่าภรรยากับลูกสาวเขาบอกว่า

ยืนยันว่าขอดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้ถึงที่สุดเท่านั้น

เมียกับลูกเขาบอกไม่เจรจาทั้งนั้นอะ

คือถ้าถูกดำเนินคดีอย่างนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาญาไง

ภรรยาของผู้เสียหายบอกว่า
หลังจากที่เรื่องนี้รู้ไปถึงสื่อนะครับ
ตำรวจชุดทำร้ายร่างกายสามีได้ให้นักการเมืองท้องถิ่นพาไปหาที่บ้าน
แล้วตำรวจที่ก่อเหตุไปร้องขอขอให้ถอนแจ้งความ

แล้วก็บอกว่าวันนั้นที่ให้เงินหมื่นนึงเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจดูหมินดูแคลน
ก็แค่อยากจะเยียวยาแล้วสิ่งที่ทำไปก็คือ
ล้อเล่นกันตามภาษาคนรู้จัก
แต่ครอบครัวเขาบอกอันนี้ไม่ล้อเล่นด้วยอะ

ลูกสาวบอกว่าการทำร้ายพ่อของเธอ
มันเกิดจากฝีมือของคนที่เป็นตำรวจ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้สามัญสำนึก
ทั้งทั้งที่เป็นตำรวจนะเป็นเจ้าหน้าที่

กลับมาทำร้ายกันแบบไม่มีเหตุผล

ทีนี้ค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์สมจิต
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่ก็บอกว่า

สอบพยานเพิ่มเติมก็จะทำหนังสือไปถึงผู้บังคับบัญชา
เรียกตัวตำรวจที่ก่อเหตุมาสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ตอนนี้รู้แล้วว่าตำรวจทั้งห้านายคือใครบ้าง

รายงานผู้บังคับบัญชาให้พิจารณาโทษทางวินัยค่ะ
ส่วนความผิดทางอาญาก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้านด้วย
คาดว่า สองถึงสาม วันนี้น่าจะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่รู้จริง
อาจจะไปเต้นแล้วไปกระแทกไปโดน
พฤติกรรมไม่เหมาะสมอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่เหมาะสมก็มาเตือนสิรู้จักกัน